ความคืบหน้าจากกรณีที่หมอปลากับพวกเนี่ย

มันกลายมาเป็นประเด็นที่แบบใหญ่จริงนะคุณ
แล้วก็ตอนนี้นะเห็นว่าทางสำนักพุทธ
อาจจะมีการแจ้งความอะไรกับหมอปลาอีก

เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงมันจะบานปลายไปแค่ไหน

อยู่กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

เดินทางมาถึงจุดที่ว่าถูกรุมกินโต๊ะ

เพราะทั้งคุณศรีสุวรรณจัญญา
ทั้งคุณสนทิยาสวัสดี
ทั้งคุณสิทธามูลหงโคศกสำนักพุทธ
ไปร้องเรียนไปแจ้งความไปกล่าวโทษ
ให้ดำเนินคดีกับหมอปลากับพวก

แล้วก็คงจะมีลูกศิษย์ลูกหา
พระที่หมอปลาไปลุยโผล่เนี่ย

ผสมลงเข้ามาอีกหลายจุด

ผมเห็นว่าถ้าสิ่งที่หมอปลาทำผิดกฎหมายลุกล้ำก้ำเกิน
ก็ใช้กฎหมายดำเนินคดีไปไม่มีใครว่า
แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนหน่อยสิครับ
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนข้อแลกเปลี่ยนก็คือว่า
เมื่อไปจัดการกับหมอปลา ไม่ให้เขามายุ่งเรื่องนี้
กลไกหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพระ
ทำยังไงที่จะออกมาทำให้ได้เหมือนที่หมอปลาทำ
หรือใกล้เคียงที่หมอปลาทำ
คือจะต้องขยับตัว เอาจริงเอาจังกับพระนอกรีตทั้งหลาย
ที่หมอปลาไปดำเนินการเนี่ย
ทำยังไงที่จะ เอาจริงเอาจัง และทำงานให้ได้เหมือนที่หมอปลาทำ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่เอาจริงเอาจัง
ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้ ก่อพฤติกรรมผิดเพี้ยน
ฝ่าฝืนพระธรรมวินัย จนคนใกล้วัดเขารู้กันทั่ว
แต่เขาทำอะไรไม่ได้ นี่คือปฐมบทที่เกิดเรื่อง
ปรากฏการณ์หมอปลาเกิดขึ้น เพราะว่าคนที่เขารู้เรื่อง

เขาก็ส่งคลิป ไปให้หมอปลา หมอปลาก็นำคณะไปลุย
และเพื่อจะให้เป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ หมอปลาก็เอาสื่อไปเป็นสักขีพยาน
ไปร่วมปฏิบัติการด้วยก็กลายเป็นข่าวใหญ่
อยู่บนจอโทรทัศน์อยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
คนที่ดูทีวีคนอ่านข่าว ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้

ว่าคนสนใจข่าวเรื่องพระมาก
ตัวเรตติ้งเนี่ย ที่โทรทัศน์ เขาเสนอข่าวเนี่ยมันบอกได้เลยว่า
พอข่าวเกี่ยวกับเรื่องพระ ไปทำอะไรนอกรีดนอกรอย
แล้วหมอปลาไปลุยเนี่ยคนดูเยอะครับ
ถามว่าทำไมคนสนใจข่าวแบบนี้มาก
ก็เพราะว่า คนไทยชาวพุทธ
เขาอัดอั้นตันใจกับพฤติกรรมพระนอกรีดนอกรอย

เขารู้ แต่ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ซุบซิบกัน
ที่ทำได้ก็คือว่าเช่น
ร้องเรียนไปที่สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด

ร้องเรียนไปที่เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอทั้งหลายเนี่ย

แต่ว่าพอ ร้องเรียนไปถึงหมอปลาได้เรื่องครับ

ฉะนั้น ผลที่ตามมาอย่างนี้เนี่ย
ผมคิดว่า ทำให้คน ร้องเรียนมาที่หมอปลามากขึ้น
ประเด็นที่ผมจะขีดเส้นใต้วันนี้ก็คือว่า
เมื่อจะจัดการยุติบทบาทของหมอปลา
ไปฟ้องไปร้องไปทำอะไรก็ตามแต่เถอะ
หรือจะไปตั้งวงตั้งกลุ่มกันให้ห้ามหมอปลาไปที่โน่นที่นี่

ถามว่ามันจะมีอะไรมาทดแทนการทำงาน
ให้มันใกล้เคียงกับที่หมอปลาทำไหมครับ

ไปจัดการกับหมอปลาแล้วแล้วต้องมีข้อแลกเปลี่ยนว่า
องค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ย ทำอะไรได้มั่ง
วันนี้ก็พอมีคำตอบมาบางส่วนเช่น
พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี
กำชับสั่งการไปทางคุณอนุชานาคาสัย
คุณอนุชาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
แต่มีหน้าที่ควบคุมกำกับงานของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
สั่งการว่าให้ติดตามกำชับให้สำนักพุทธ
ติดตามดูแลเรื่องเหล่านี้ อย่างจริงจัง
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ฝ่ายปกครองสงฆ์
มีระเบียบของสงฆ์อยู่แล้ว
มีเรื่องของเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะตำบลที่ต้องไปดู
นี่ นายกตอบอย่างนี้
ตอบอย่างนี้ก็ก็เรียกว่าตอบไปตามสูตร
เพราะเป็นคำตอบที่เคยตอบกันมาแล้ว
มีเรื่องทีนึงก็แบบนี้แหละกวดขันกันทีนึง
มีเรื่องทีก็สั่งการให้ดำเนินการให้กวดขันให้คอย ดูแลให้คอยกำกับ
ตอบเป็นสูตรแบบนี้มาไม่รู้กี่หนแล้วนี่ครับ
ทำไมเรื่องมันจึงเกิดอยู่ขึ้นมาเป็นระยะระยะนะ
แต่ในทางปฏิบัติจริงเนี่ย
มันยังทำอะไรกันแบบเดิมอยู่
ก็คือไม่ทันขั้นตอนอืดเป็นเรือเกลือ

คาราคาซังคาหูคาตามา แบบนี้เหมือนเดิม
แม้กระทั่งข้อเสนอการใช้ยาแรง ก็ไม่ได้รับการขานรับ
อะไรล่ะครับที่เรียกว่าการใช้ยาแรง
ข้อเสนอของกรรมาธิการ ศาสนาและศิลปวัฒนธรรม
ของสภาผู้แทนราษฎรเขาเสนอว่าเอาอย่างนี้

ให้สภาแก้กฎหมาย
ให้การดำเนินการบางเรื่องของพระอย่าเอาแค่ผิดธรรมวินัย

อย่างพระไปมั่วกับศรีกาเนี่ย
ต้องเจอคดีอาญาเจอทั้งพระเจอทั้งศรีกา

ก็ประเทศลาวเขายังต้องติดคุกตั้งสามปีนี่ครับ
ปรากฏว่าข้อเสนอนี้ ไม่ได้รับการตอบสนอง
นายกบอกว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขากำลังดำเนินการกันอยู่
เท่าที่ถามมา ขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือ

ปีที่ผ่านมาหลังการยึดอำนาจเนี่ย
ผมจำได้ว่าเขาตั้งสภาปฏิรูปประเทศขึ้นมาหลายด้าน
ด้านหนึ่งที่พูดกันมากก็คือ

วงการสงฆ์ปฏิรูปพุทธศาสนา
เพราะตอนนั้นก็มีข่าวเยอะแยะ
คณะกรรมการปฏิรูปประเทศที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย

คุยกันไปคุยกันมา
จากสภาปฏิรูปมาเป็นสภาปฏิรูปแห่งชาติ
สองสภาตั้งกรรมธิการขึ้นมาชุดแล้วชุดอีก
ประชุมกันแล้วประชุมกันอีก
ไม่ได้เรื่องไม่มีอะไรคืบหน้า
หายไปเฉย ไม่มีความคืบหน้าว่าจะเอายังไง

ฉะนั้นที่นายกบอกว่า แปด ปี ที่นายกบอกว่ากำลังหารือกันอยู่เนี่ย
ทำไมมัน มันถึงหารือกันนานอย่างนั้น
วันนี้เนี่ยนายกบอกว่ากำลังพิจารณากันอยู่
ฟังดูแล้วมันก็ลอยครับ
ไม่มีมักไม่มีผลไม่มีอะไรเด็ดขาดไม่จริงจัง

ฉะนั้นปิดท้ายวันนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า
ใครจะไปฟ้องร้องไปจัดการกับหมอปลา
ใครจะไปยุติให้หมอปลายุติบทบาทเรื่องนี้
ไม่เป็นไร ว่ากันไป
แต่สิ่งที่จะทดแทนกับการกระทำของหมอปลาเนี่ย
ทำได้เหมือนที่หมอปลาทำไหม
ทำไม่ได้ทั้งหมดอย่างน้อยก็ทำให้ใกล้เคียง
ทำเป็นไหม กล้าทำไหม
ทำเป็นไหมกล้าทำไหมถ้าทำได้ กล้าทำ

แต่ว่าพอไปจัดการกับหมอปลา
แล้วฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ทั้งมหาเทระสมาคมทั้งสำนักพุทธ
วงจรกลับไปอย่างเก่าไปอืดอย่างเดิม
แล้วพระก็ทำผิดไปเรื่อย
นี่ก็ได้ยินว่ามีอีกประมาณ เจ็ดแปด วัด

และอยู่ในกำมือของสำนักพุทธ

วันนี้ถึงเวลาพิสูจน์แล้วว่า สำนักพุทธ จะทำงาน ตามที่
นายกว่าได้ไหม และประชาชนก็จะจับตาดูว่าคุณจัดการ
หมอปลา ไม่ให้เข้ามายุ่งกับพระที่ทำผิด พระที่นอกรีด
แต่ว่าผู้มีหน้าที่เนี่ย ทำแทนหมอปลาได้ไหม นี่คือ
คำถามดังๆในวันขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำ
แข่งครับคุณบุ๊คครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพนะฮะเป็นคำ
ถามดังเป็นเสียงสะท้อนจริงนะหลายคนถามว่าหมอปลาเขา
ก็ไปกระตุ้นให้ถ้าไม่ทำแล้วหน่วยงานเนี่ยจะทำไหมหรือว่า
หลังจากนี้หน่วยงานจะทำจริงจังหรือเปล่าเหมือนที่อาจารย์สุภาพ